เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปทานอะไรอร่อยก็อร่อย
ขนมที่จะพาไปทานขนมบ้าบินครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้ทานแล้วบ้าบินอะไรนะทานแล้วอร่อย
แต่ว่ารูปทรงที่จะพาไปดูขนมชนิดนี้นะครับ
ไม่เหมือนกับที่เคยเห็นกันมามันจะกลมแบนใช่ไหม
แต่อันนี้กลมดิ๊กเลยเหมือนกับลูกปิงปองเลย

ทำมานานยังครับ นานแล้วค่ะสามปีได้

น่าจะมีที่เดียวนะคะ ค่ะ ที่เดียว

ลองทานดูค่ะ นี่
คุณทหารท่านนี้นี่ขี้สงสัยเนี่ย

ไม่จ่ายตังค์

แซวเล่นแหมเขาก็ซื้อเพราะว่าถูกใจในความอร่อย

ขายอยู่ที่ตลาดนัดชุมชนถนนคนเดินบริเวณ
วัดสัพยาวัฒนารามอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาธนะครับเห็นแบบ
นี้แล้วโอ้โหน่าไปลองรับประทานเป็นอย่างยิ่ง

แล้วก็เหลือไปเห็นนี่ขนมบ้าบินแปลกกว่าที่ไหน
ก็ถามกันแล้วมันคือขนมอะไร
คุณป้าเขาก็บอกว่ามันคือขนมบ้าบิน
แต่เป็นรูปแบบใหม่เป็นทรงกลม

เขาเขียนป้ายไว้เลยขนมบ้าบินปิ้งป้อง
มะพร้าวอ่อนมะพร้าวอ่อน

เพราะว่าลูกค้าเนี่ยยืนเคี้ยวกินตุ้ยตรงนั้นเลย

คนซื้อคนขายเขาจะมาแต่งชุดไทยกันนะคุณ
เป็นไงล่ะก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมนุ่งกระโจมอกเป็นการสร้างจุดขาย
อีกแบบหนึ่งด้วยนะครับเรียกว่าเป็นขนมบ้าบินทรงกลมแบบใหม่
ทานแล้วอร้อยจริงคุณผู้ชมถ้าสนใจก็ไปลองชิมกันได้
ย้ำกันหน่อยอีกครั้งนะครับก็อยู่ที่ตลาดนัดชุมชนถนนคนเดินบริเวณวัดสัพยาวัฒนารามอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทนะครับ
โอ้โหนี่ทานแล้วไม่หยุดปากเลยขออีกขออีก
ลักษณะคล้ายกับทาโกยากิเหมือนกันนะ เออมันจะเป็นกลมแล้วก็กลิ้งไปจนกว่ามันจะสุก ใช่
คือปกติเราจะเคยทานที่แบบเอาช้อนตักลงกระทะแบน
แล้วก็กดให้มันแบนกินมันก็จะแบบกรุบแบนแต่อันนี้อาจจะได้เนื้อที่มันแบบมากกว่าเดิม
ถ้าไปเดินที่นี่เชื่อเลยว่าต้องหาเจอแน่เพราะว่าโอ้โหคนขายเขาจุดเด่นขนาดนี้